ไฟไหม้คลังเก็บน้ำมันเก็บทินเนอร์
เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมฮะที่บริเวณตลาดธัญญานครปฐม
วันนี้ครับวันนี้กรมควบคุมมลพิษ
กรมควบคุมมลพิษสั่งจับตาเป็นพิเศษ

สารเคมีที่มันอยู่แถวนั้น

กลัวว่าจะเกิดการปนเปื้อนแหล่งน้ำธรรมชาติ
นายอัตภพลเจริญชันศาท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ

บริษัทประพากรออยจำกัด

มันลงไปทางท่อน้ำทิ้งท่อท่อระบายน้ำ

สาเหตุของไฟไหม้เนี่ยอยู่ระหว่าง
การสืบสวนหาสาเหตุ
ก็มีคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้หนึ่งคน

เพื่อป้องกันพวกน้ำมันสิ่งปนเปื้อน

ไม่มีน้ำมันปนเปื้อนลงสู่แม่น้ำท่าจีนนะครับ
และการตรวจวัดคุณภาพน้ำในคลองอ้อมใหญ่

เหนือและท้ายจุดเกิดเหตุก็พบว่า

ส่วนการตรวจวัดคุณภาพอากาศ สาม จุดนะครับ

ท้ายลมที่ได้รับผลกระทบรัศมีไกลไป

แล้วก็หนึ่งกิโลเมตรแล้วก็สองร้อยเมตร

ผลการตรวจสอบก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ

เนื่องจากฝุ่นควันมันเจือจางไปในอากาศ
ขณะที่น้ำที่ปนเปื้อนในคลองอ้อมใหญ่

ดูดน้ำมันในช่วงบ่ายวันนี้
เพื่อเอาไปกำจัดอย่างถูกวิธี
ยังไงก็ตามยังต้องติดตามตรวจสอบต่อ

เพื่อป้องกันผลกระทบด้านสิ่ง แวดล้อมค่ะหลัง จากนั้น
แล้วก็ผลกระทบกับประชาชน